ดูกันดีกว่านะคะเมื่อวานนี้คุณผู้ชมเนี่ย
บ้านใดจ๊ะบ้านใดบ้านใดบ้านใด

บ้านไหนอ่านของไทยรัฐกันบ้าง
พิมพ์ไทยรัฐได้อ่านกันบ้างไหม
เออนะคะมาลัยไทยรัฐคุณผู้ชมค่ะ
เบลล่ารานี ร้อน แรงเอาเรื่องอยู่นะ หน้า หนึ่งเลย
ดูซะก่อนค่ะไม่บ่อยเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
นางเอกสาวเบลล่ารานีจะออกมาถ่ายแฟชั่นแนวเซ็กซี่
แต่กับมาลัยไทยรัฐบอกเลยว่าจัดเต็มจริง
ฉบับวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
เรียกว่าเบลล่าเนี่ยเสิร์ฟความร้อนแรงผ่านแฟชั่นเซ็ตนี้ได้ปังจริง
ริงคือแวบนึงฉันลืมภาพแม่หญิงในบุภเพสันนิวาสไปเลยอะ

ใช่ค่ะนิดนึงละกันเสื้อผ้าจัดเต็มนะไม่ได้น้อยชิ้นอะไรเลยนะ
แต่ว่าอินเนอร์ความแซ่บของเบลล่าเนี่ยคือจิกกล้องแตกไปเลยค่ะแม่ค่ะ
ที่สำคัญอย่างที่คุณสองคนสังเกตไปหุ่นเป็นหุ่นเอวเป็นเอวสะโพกเป็นสะโพก
มันเหมือนแบบว่าหุ่นนาฬิกาทรายแบบที่ผู้หญิงไฟฝันจริงนะ
เออนะคะหน้าทองนี่แบนราบเรียบเลยนะนี่คือแบบว่าขอเป็นยุคเก่าหน่อยได้ไหม
อยากจะตัดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ แปะไว้เลยฝาบ้าน
ไว้ตรงฝาบ้านไปเลยดีกว่าเผื่อเอาไว้เป็นแรงบันดาลใจนะคะ
ในการทำสวยนั่นเองแล้วก็ความน่ารักของเบลล่านะ
เธอได้โพสต์ภาพเซตนี้ไว้ในไอจีด้วย
แล้วก็แท็กถึงไอจีไทยรัฐด้วยนะคะ
เออน่ารักทีเดียวนะคะคือเบลล่าเนี่ยบอกเลยนะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยฮอตมากเลยคุณผู้ชมค่ะ

เขามีโพลนึงเขาเรียกว่าอีสานโพล
ครึ่งปีแรกนะให้นางเอกดวงใจอันดับหนึ่งคือเบลล่ารานีไปเลย
ส่วนฝั่งพระเอกก็เป็นณเดชน์นะคะคุกิมิยะนั่นเอง
ใช่นะคะเรียกว่าปังอย่างต่อเนื่องแล้วก็ล่าสุดเนี่ยค่ะ
บุภเพสองเนี่ยก็คือประมาณจะสามร้อยล้านแล้วนะ
จริงเขาลุ้นห้าร้อยล้านอยู่ตอนนี้คือ
ใช่ได้เมื่อวานพี่โป๊เขาไปที่โคราชห้างแตกเลยนะ

หนึ่งในนั้นก็มีพวกเราที่เข้าไปดูด้วยเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ